อ่า เกี๊ยวอันนี้ อ่า อันนี้เราไว้ทอด อันนี้เราไว้ต้ม

อันนี้เราจะใส่สีหน่อยหนึ่งให้ไม่เหมือนกัน
หมูเราก็จะหมักมีหวานมีเค็มมีพริกไทย
ส่วนผสมในการทำก็ไม่เหมือนกัน ใช้แป้งชนิดเดียวกันไหม ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน ค่ะ ไม่เหมือนเลย แล้วไม่บอกด้วย
โอเคไม่บอกไม่บอกก็ได้ หมูล่ะหมูเราใช้หมูส่วนไหนหมูแดงแล้วก็ส่วนสันในนะคะ
แล้วเราก็ไปย่างหมักก่อนหมักด้วยอะไรย่างเป็นพวกสูตรของเขาอะค่ะ
มาดูน้ำซุปกันบ้างดีกว่าน้ำซุปอ่าน้ำซุปน้ำซุปเป็นยังไงครับ
แล้วก็ใส่แต่กระดูกหมูอย่างเดียวอะค่ะ กระดูกหมูใช้ส่วนไหนเอ่ย
ข้อต่างๆเนี่ยแล้วก็เคี่ยวตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งถึงกี่โมงเริ่มใช้งานได้ ก็สองโมงเช้า
ก็ประมาณสามชั่วโมงจ้ะก็จะใช้งานได้ไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลย
ปรุงเลยอ่าโอเคถ้าอย่างงั้นผมขอลองชิมเลยแล้วกันนะครับ
เอาเป็นบะหมี่เกี้ยวน้ำหนึ่งที่แล้วก็เอาเกี้ยวทอดหนึ่งจานด้วย
เดี๋ยวผมไปนั่งรอนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ในระหว่างที่ป้าตุ้ยเร่งมือทำบะหมี่เกี้ยว
ตัดภาพมาทางฝั่งทีมทอดเกี้ยวก็ดูเหมือนจะไม่รอช้าค่ะ
แต่ไม่ว่าบะหมี่เกี้ยวจะเสร็จก่อนเกี้ยวทอด

ทุกเมนูก็ไม่รอดพ้นนักเล่าเส้นของเรา
เอาละครับชิมกันดีกว่านะครับก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวร้อยปีนะครับผม

สังเกตดูนะคะที่นี่จะมีกุ้งที่อื่นจะไม่มีกุ้ง
แบบโบราณต้องมีแบบนี้ใช่ไหมครับผม ค่ะ
เลยแล้วก็ถ้วยเล็กแบบนี้เลย

น้ำซุปก็เป็นรสชาติเบา

ต้องเป็นแบบนี้ไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับ

ตัวเกี้ยวน้ำแป้งจะหนาหน่อย

อันนี้มันแตกต่างกันยังไงต้องมาชิมค่ะมาชิม
ต้องมาชิมต้องมาชิมค่ะ
นี่พระเอกของเราอยู่นี่เลยเกี้ยวแค่สีของเกี้ยวก็ไม่เหมือนกับเกี้ยวทอดปกติแล้วเนอะ ค่ะ
ปกติจะออกสีเหลืองเหลืองใช่แต่อันนี้ออกเป็นแบบสีเนื้อเนื้อส้มส้มเนอะแม่เนอะอืม
อันนี้เราเรานอกจากเป็นเกี้ยวที่เราจิ้มน้ำจิ้มแล้ว ครับ เดี๋ยวนี้ก็เขาพัฒนากันไปเป็นเกี้ยวกรอบราดหน้า
เกี้ยวกรอบผัดกะเพรา เกี้ยวกรอบผัดไทย ทำได้หลายอย่างค่ะ อ๋อทำได้หลายอย่าง
อันนี้เราก็ คือพัฒนาไปเรื่อยแต่ตามใจคนที่มาทานว่าทานอย่างนี้เอาไหมอย่างนี้เอาไหม

เนื้อแป้งเกี้ยวมันเบาอะ มันกัดเข้าไปแล้วมันเหมือนมันก็กรอบแล้วมันก็เหมือนละลายไปในปากเลยอะ ค่ะ

มันแปลกกับเกี้ยวที่เราเคยกินมาทั้งหมดในชีวิตเลยเนอะ เออนี่แปลกจริงๆนะฮะ ค่ะ

ต้องมาทานที่นี่เท่านั้นเลยนะครับไม่ไม่เหมือนจริงสำหรับตัวเนื้อแป้งเกี้ยวนะ
ถามคุณแม่บ้างดีกว่าคุณแม่มาดูแลร้านต่อจากอากงเนี่ยกี่ปีแล้ว

ค่ะประมาณนั้นเพราะว่าฉันต่อมาอืม

เมื่อก่อนเนี่ยสมัยเด็กสมัยคุณแม่เด็กเนี่ยอากงเขาขายเกี้ยวกรอบในจานเท่าไหร่

ตอนที่ฉันมาอย่างนี้ค่ะ

อย่างนี้เลยใหญ่แบบนี้เลย
เล็กกว่านี้นิดนึงอย่างนี้ก็ประมาณสิบบาท

บรรยากาศสมัยก่อนตอนที่อากงเขาขายเกี้ยวขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในคนเยอะไหม

ค่ะคนท้องที่พอเกี้ยวเรามีชื่อเสียง นั่นแหละคนที่อื่นถึงมา
เพราะตอนนั้นจะเป็นแม่ช้อยนางลำ
พอเริ่มมีสื่อจากที่ต่างมา

พอมีชื่อเสียงปุ๊บคนจากต่างถิ่นก็เลยมากินกันเยอะเลย

เยอะมากค่ะ เยอะมาก โดยเฉพาะวันหยุดวันนักขัตฤกษ์
วันขึ้นปีใหม่วันสงการคนเยอะมากค่ะ
เกี้ยวนี่ต้องขายวันละกี่ตัวในวันคนเยอะเป็นพันเลยไหม

คือไม่ได้เป็นกิโลเราทำเท่าที่กำลังเราทำได้เดี๋ยวนี้คือหมดก็คือหมด
เยอะขนาดไหนที่ทำได้หนึ่งรังใหญ่ๆหรืออะไรยังไง ไม่ไม่
ไม่ถึงหรอกค่ะประมาณสักตั้งหนึ่งก็ประมาณอย่างนี้นะฮะ
ก็ประมาณสักสิบยี่สิบตั้งประมาณนั้น

โดยประมาณ ห้าสิบร้อย สองตั้งตั้งละสองสามร้อย สองสามร้อย เพราะว่ามันมันบางมาก มันบางมาก

สองสามร้อยนะขายยี่สิบตั้งนะเป็นพันนะ

สำหรับใครที่เดินทางมาที่สระบุรี

อยากจะมาลองทานเกี้ยวร้อยปีเนี่ย

อยู่ที่อำเภอเสาให้เลยค่ะอยู่ใน
พอถึงตัวอำเภอเสาให้แล้วเราก็จะเข้ามาในตลาด

เปิดประมาณสองโมงเช้าเลิกสามโมงเย็น
วันหยุดเราจะหยุดวันนักขัตฤกษ์
กุดจีนกับศาสตร์จีนเทศกาลละสามวัน
เฉพาะเทศกาลของคนจีน ตรุษจีน นอกนั้น ค่ะ จีนกับศาสตร์จีนเท่านั้น นอกนั้นไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเปิดทุกวันเลยนะครับผมวันนี้ก็เป็นรุ่นลูกแล้วเนอะมาทำต่อเนอะ
รุ่นลูกรุ่นหลาน ระหว่างเรากับลูกหลานทำใครทำอร่อยกว่ากัน
อันนี้ต้องแล้วแต่คนชิม ในมุมมองของแม่เองแหละแม่ว่าใครทำอร่อยกว่ากัน
แล้วแต่คนชิมว่าแล้วแต่สมัยนี้แล้วแต่เขาพัฒนาเขาเติมนู่นเติมนี่บางคนไม่เติมเลย เออ
ก็แล้วแต่นะว่ารสปากใครชอบแบบไหน นะครับผมก็อยากให้ลองมาชิมกันนะครับ ใช่ใช่

เห็นความกรอบของเกี้ยวและความนุ่มหนึบของเส้น
ถึงได้เป็นขวัญใจของคนในอำเภอเสาให้และนักท่องเที่ยว
แต่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาสระบุรีทั้งที
เราก็ไม่ได้จะพามาทานแค่เกี้ยวกรอบสถานโลกเท่านั้น
เพราะร้านต่อไปที่เราจะพาไปนั้นนะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกทำตัวหนาและขีดเส้นใต้เลยค่ะว่า
เจ้าแรกของอำเภอพระพุทธบาทฉันอยากรู้แล้วสิคะว่า
เป็ดเจ้านี้จะเก๋าขนาดไหน เอาเป็นว่าเฮียน็อตของเราไปรอที่ร้านแล้วล่ะค่ะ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
แล้วใครเป็นคนเปิดคนแรก คุณแม่คุณแม่เป็นเอาสูตรมาจากไหนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย ไม่ เขาก็เขาเริ่มทำอะเขาทำเป็นแม่ทำข้าวเก่ง คนจีน เกิดเมืองไทยเกิดบะเบ๊ะ แม่เป็นคนที่ไหนครับ คนจีนเลยมาจากเมืองจีนเลย อ่าก็คือเกิดเมืองไทย แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่สระบุรี มาอยู่ที่นี่แล้วก็เอาความรู้ความสามารถในการทำก๋วยเตี๋ยวมาเปิด ห้าสิบปีแล้วเป็นไงบ้างขายดีไหมช่วงแรก ๆตอนนี้ก็ยังดีอยู่ จ้า อ่าอยู่เราแต่งงานแล้วก็มาอยู่นี่ จ้า ก็ดีค่ะ ก็
ครัวเลยได้ไหมครับ ไปเลยครับเข้าไปเลยกันนะครับ ได้ค่ะ คุยกับคุณหลังจนได้ทราบว่าผู้ริเริ่มสูตรของก๋วยเตี๋ยวก็คืออาม่ากิมเอง คุณแม่ของคุณหลังนั่นเองค่ะ
คุณล้างเล่าว่าหลังจากที่คุณแม่ได้แต่งงานและย้ายถิ่นฐานมาที่สระบุรี
คุณแม่ก็คิดที่จะหาอาชีพสักอาชีพหนึ่งเพื่อเลี้ยงครอบครัว
โดยตอนแรกก็เปิดบ้านเป็นร้านขายข้าวแกงปกติ
แต่ขายไปขายมาก็อดที่จะหาอะไรมาเสริมเพิ่มเติมไม่ได้ค่ะ
ปิ้งไอเดียที่จะลองทำก๋วยเตี๋ยว
โดยตอนนั้นเนี่ยก็เอาเป็ดที่เลี้ยงอยู่ในสวนไร่หลังบ้านมาลองตุ๋นกับยาจีนดู
จนทำให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นกลายเป็นเมนูสร้างชื่อให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวสถาพร

อะไรคือเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านสถาพร
ที่มัดใจใครต่อใครขนาดนี้
เป็ดตุ๋นคือว่าเราพะโล้เสร็จแล้วนะ

พะโล้ทั้งตัวพอชิ้นเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องยาจีนอีก

ไปเรื่อยแต่ต้องอย่าลืมต้องมีรากผักชี

หอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็หอมกลิ่นพะโล้มากเลยนะครับ
เป็ดก็ไม่เละจนเกินไปนะครับ
มีเนื้อให้เคี้ยวกันอยู่บ้างไม่เปื่อยเกินไปนะครับ